คุณผู้ชมฮะคดีของคุณแตงโมยังคงต้องคลี่คลายอีกเยอะเลยนะฮะ
นี่เปิดผลชนะสูตรคุณแตงโมออกมาแล้วเมื่อวาน
แล้วก็ตำรวจยังคงต้องตรวจร่างกายของบุคคลบนเรืออีกนะฮะ
คือตรวจร่างกายไปแล้วห้าคนเมื่อวานก็มีออกมาเรื่องจ๊อป
ส่วนที่เหลือเนี่ยนะคะอีกสี่คนเดี๋ยวรอเพิ่มเติม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไล่เรียงเอากรณีของผลชนสูตรศพคุณตังโมก่อนละกันนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยทางด้านพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
รวมถึงทีมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็มีการแถลงความคืบหน้า
เกี่ยวกับเรื่องการเสียชีวิตของคุณตังโมเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีเรื่องของผลการตรวจสภาพศพจากแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
คือผลออกมาระบุว่าคุณตังโมเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
ปอดแล้วก็หลอดลมเจอทั้งน้ำแล้วก็โครน
ส่วนในกระเพาะอาหารก็เจอเศษโครนด้วย
คือเหมือนกับว่าตอนนั้นหายใจเอาเศษโครนเข้าไป
ทั้งที่บริเวณปอดแล้วก็ที่กระเพาะอาหาร
ส่วนบาดแผลตามร่างกายเนี่ยช่วงล่างลงไปเนี่ยจะมี
จะมีเจอแผลใหญ่ที่ขาขวาด้านในเป็นแผลใหญ่
ลึกถึงกระดูกส่วนขาด้านซ้ายเนี่ยนะคะเป็นบาดแผล
ที่มาจากของมีคมซึ่งของมีคมตรงนี้เดี๋ยวต้อง
ไปตรวจสอบนะว่ามาจากใบพัดเรือหรืออาจจะมา
จากของมีคมอื่นเดี๋ยวเขาต้องเอาเนื้อเยื่อตรง
นี้ค่ะไปตรวจสอบอีกทีนึงส่วนรอยที่ตาเนี่ยไม่
ได้เป็นบาดแผลนะแต่มันเกิดจากการเปลี่ยนแปลง
ของสภาพศพ อีกประเด็นนึงค่ะเรื่องเกี่ยวกับการ
ตรวจสอบ ปัสสาวะในกระเพาะปัสสาวะว่าเอ๊ะไป
ตรวจสอบดูได้ไหมล่ะสรุปแล้วคุณตังโมเนี่ยฉี่
หรือว่าไม่ได้ฉี่ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะแพทย์นิติเวชเนี่ย
ชนะสูตรปรากฏว่าหูรูดกระเพาะปัสสาวะเนี่ยคลาย
ออกเนื่องจากสภาพศพที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
ก็อยู่ในน้ำนานดังนั้นก็เลยไม่สามารถตรวจ
ปัสสาวะในกระเพาะปัสสาวะได้แล้วตอนนี้ก็
ไปเจอเป็นแผ่นอนามัยขนาดเล็กเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวต้องไปหาดูนะว่าสิ่งที่มันอยู่บน
แผ่นอนามัยเนี่ยมีปัสสาวะหรือว่ามีรอบเดือน
อยู่ไหมหรือว่ามีสารอะไรอื่นตอนนี้อยู่
ระหว่างการตรวจสอบเดี๋ยวฟังเสียงคุณหมอที่
เป็นหัวหน้ากลุ่มงานตรวจพิสูจน์หลักฐานค่ะ
จากการตรวจ สภาพ ของสภาพของคุณแตงโมเนี่ยนะคะมี
การเปลี่ยนแปลงไปทางหลังตายค่อนข้างมาก ซึ่งทำ
ให้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรหูรูดกระเพาะปัสสาวะเนี่ยนะคะมันมันเน่าแล้วก็มัน
มันคลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถตรวจเจอ

หายใจเอาน้ำแล้วในน้ำนั้นมีโคลน

เขาเสียชีวิตจากการจมน้ำค่ะ

ด้านล่างของร่างกายค่ะ บอกได้แค่ว่าเกิดจากของมีคมนะคะ แต่ว่าเกิดจากของมีคมอันไหนเนี่ยบอกไม่ได้ค่ะ
อันนี้ทางนิติเวศเขาแจงมาแบบนี้นะครับ
ทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับรองศาสตราอาจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี
ซึ่งท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธเมื่อวานเนี่ย
จริงท่านก็ไปทั้งออกรายการนะ
แล้วก็ไปทั้งที่สพเมืองนนทบุรีนะครับ
เพราะว่าท่านที่เป็นที่ปรึกษาให้เหมือนกันนะครับ
กล่าวถึงประเด็นร่องรอยบาดแผลที่ขาของคุณแตงโม
ซึ่งการพิสูจน์บาดแผลว่าเกิดจากวัตถุใดสามารถทำได้ครับ
เนื่องจากตัวศพยังไม่เน่าจนทำให้ไม่สามารถพิสูจน์ได้
นิติเวชผู้เชี่ยวชาญสามารถระบุได้ว่า
บาดแผลเกิดจากวัตถุใดถึงแม้มีการจมน้ำ
แล้วก็ยังดูได้ว่าส่งผลต่อการเสียชีวิตหรือไม่นะครับ
รวมถึงแผลตรงนี้ยังสามารถบอกพฤติการ
บอกเหตุการณ์ได้ เออเขาเรียกว่าสืบจากศพ
สิ่งเหล่านี้นะฮะคุณหมอวิรสักให้ความเห็นนะครับ
ในทางทฤษฎีถ้าเป็นบาดแผลจากใบพัดเรือก็มีโอกาส
ที่จะปั่นที่บริเวณขาเป็นไปได้หรือไม่อันนี้คือคำถาม
หมอบอกว่าใบพัดเรือจะเป็นการหมุนแบบเอียงและหมุนตัด
และด้วยความที่ไม่เป็นแผ่นตรง จะทำให้เนื้อเนื้อของศพนะฮะเนื้อของร่างกาย
ขอบเมื่อเวลาโดนตัดเนี่ยขอบจะยุ่ย ถ้าฟันคมและลึก
ก็จะลึกไปถึงกระดูกได้นะครับ ถ้าถามว่าบาดแผลที่ต้นขา
จะไขคดีนี้ได้หรือไม่อย่างไรคุณหมอวิทยาศักดิ์ให้ความเห็นนะครับ
ว่าบาดแผลจะเป็นตัวบอกเหตุการณ์ได้บางส่วนหากบาดแผลเกิดจากใบพัดเรือ
ถ้าเกิดขึ้นก่อนตายหรือไม่ถูกใบพัดเรือหรือไม่
ลักษณะการตกตกอย่างไรบาดแผลฉีกขาดมีโอกาสถูกเส้นเลือดใหญ่หรือไม่
สิ่งเหล่านี้นะฮะจะช่วยตอบคำถามได้ทั้งหมดนะครับ
ซึ่งก็ต้องให้พิสูจน์ว่าบาดแผลเกิดขึ้นก่อน
หรือหลังการเสียชีวิตนะครับอย่างไรก็ตามคุณหมอบอกแบบนี้
จะต้องขึ้นอยู่กับคำให้การของพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดด้วย
ถึงจะเอามาเชื่อมโยงกันว่าพอถ้าคุณโมตกจริง
ตกไปตรงจุดอันตรายหรือเปล่าแล้วมันเกิดบาดแผลก่อนหรือหลังอะไรยังไงบ้างนะฮะ บริเวณต้นขา นะครับ ถ้าเกิดบาดแผลที่บริเวณฉีกขาดที่บริเวณต้นขาที่ทุกคนกำลังสงสัยถ้า
เกิดมีการตรวจโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วนะครับว่าชัดเจนว่ามันมาจากใบพัดเรือสมมุตินะฮะว่าเขาฟันธงว่าใบพัดเรือมันก็จะเล่าถึงเหตุการณ์อะไรหลายอย่างได้
อย่างเช่นบาดแผลนั้นเกิดขึ้นก่อนตายหรือไม่
ถ้าเกิดขึ้นก่อนตายแล้วเกิดมีใบพัดเรือเข้ามาเกี่ยวข้อง
ลักษณะการตกตกอย่างไรแล้วมันโดนใบพัดนี้หรือเปล่านะครับ
แล้วเขาจะช่วยเหลือตนเองได้หรือไม่ในกรณีที่มีการบาดเจ็บ
ต้องเรียนก่อนถ้าบาดแผลฉีกขาดใหญ่บริเวณต้นขา นะครับ
มีโอกาสที่จะโดนเส้นเลือดแดงใหญ่
ซึ่งการโดนเส้นเลือดแดงใหญ่เนี่ยก็อาจจะทำให้เลือดไหลนะครับ
ในปริมาณที่ที่มากแล้วก็รวดเร็ว
ภาวะที่เขาอาจจะช่วยเหลือตนเองในขาข้างที่มีเกิดบาดแผลเนี่ย
ก็อาจจะน้อยนะครับโอกาสที่ก็อาจจะไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ก็มีสูงครับ
อย่างกรณีอาจจะมีการให้การว่ามีการนั่งอยู่บนท้ายเรือแล้วอาจจะตก

เพราะฉะนั้นการให้การแบบนี้ทั้งหมดเนี่ยมันจริงหรือไม่มันก็พิสูจน์โดยวิทยาศาสตร์
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการไปตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ว่าจะไปตรวจลายพิมพ์นิ้วมือแฝง
คือตอนนี้ผมว่าไม่น่าจะประตัดประเด็นอะไรได้เลยนะครับ
เพราะว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยมันต้องรอคำให้การทั้งหมดกับเรื่องของหลักฐานทั้งหมดที่จะออกมา

บอกว่าถ้าคำให้การของพยานบอกคุณแตงโมก่อนตกจับกาบเรือไว้อะไรอย่างนี้
ก็ต้องไปดูรอยนิ้วมือบนกาบเรือว่าคว้าหรือว่าจับในส่วนไหนของเรือหรือเปล่านะครับ
แล้วก็การที่เอาใบพัดเรือไปตรวจก็เป็นผลสำคัญนะ
เพราะว่าถ้าใบพัดเรือตัดเนื้อเยื่อของผู้ตายจริงนะฮะ
ก็จะมีเนื้อเยื่อติดตามรูน็อตรูเกลียวแล้วก็ติดตามใบพัดเรือ
ซึ่งก็จะสามารถพิสูจน์ได้ด้วยนะครับ
ทีนี้ด้านของผู้ช่วยอธิการบดีและก็ประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยา
และการบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ
รองศาสตราจารย์พันธ์ตำรวจโทดรกฤษณพงศ์ภูตระกูล

กรณีคนบนเรือไม่ได้เข้าพบพนักงานสอบสวน
เพื่อจะให้ข้อมูลทั้งหมดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไร
มันผิดจากกรณีทั่วไปนะครับ
เช่นถ้านั่งเรือไปกับเพื่อนเพื่อนตกน้ำหายไป

พยายามติดต่อประสานญาติพี่น้อง
ติดต่อประสานเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบ
แล้วยังจะต้องอยู่ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะฮะ
ส่วนเรือลำที่เกิดเหตุจริงก็จะมีร่องรอยหลักฐานต่างโดยรอบนะครับ

เพราะนอกจากจะหาตัวผู้เกี่ยวข้องทางคดีแล้ว
ยังเป็นการยืนยันความบริสุทธิ์ของคนบนเรือได้ด้วยนะครับ
และมองว่าถ้าหากคุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือจริง
เพื่อยืนยันว่าเกิดขึ้นจริง

ว่าคุณแตงโมไปนั่งปัสสาวะท้ายเรือ

ว่าคนที่เป็นดารานักแสดงจะมีพฤติกรรมแบบนี้

โดยเท่าที่ดูเรื่องราวและคำบอกเล่าของคนที่อยู่บนเรือในฐานะพยานเนี่ย

อย่างไรก็ตามหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
คราบวายบนเรือคราบปัสสาวะบนเรือ
เพื่อพิสูจน์คำให้การรวมทั้งผลชนะสูตรศพ
จะสามารถไขคดีได้ทุกส่วนที่มีความสำคัญทั้งหมด
และส่วนตัวอาจารย์มองว่าคำสัมภาษณ์
ก็มีข้อสังเกตอยู่พอสมควร
ว่ามันจะทะแม่งทะแม่งหรือมันเป็นความจริง
สรุปสุดท้ายคือตกลงเรือ
คำให้การของ บางท่านที่ผมฟังนะครับ
ก็มีข้อสงสัยเช่นบอกว่าระหว่างเรือแล่น
คุณแตงโมปัสสาวะแล้วตกมาท้ายเรือ
หลังจากนั้นคุณแตงโมมาเกาะด้านข้าง แล้วก็จมหายไป
คำถามคือเอ๊ะตกลงคุณแตงโมตกไปท้ายเรือ
ในขณะเรือแล่นตามหลักฟิสิกส์คือวัตถุมีการเคลื่อนที่
คนตกลงไปแล้ว โอกาสที่จะไปเกาะข้างเรือก็ยากแล้ว
เพราะเรือไปแล้ว แต่ถ้าไปเกาะข้างเรือคือหมายความว่า
สรุปคือเรือจอดอยู่ แล้วตกลงไปแล้วเราไปเกาะข้างเรือ
ถ้าเป็นแบบนั้นก็ต้องมีคำถามตามมาอ้าวแล้วถ้าเกิดคนไปเกาะ
คุณแตงโมเกาะข้างเรือ ถ้าเรือจอดแล้วทำไมไม่ไปช่วย
โดยส่วนตัวมองว่า คดีนี้
พยานบุคคลที่อยู่บนเรือคิดว่าพูดไม่หมดร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ
โดยจากที่ฟังดูนะครับอาจจะมีอะไรบางอย่าง
ที่ยังไม่บอกความจริงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
จะรู้ได้ไงว่าเขาจะพูดร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นยังไง
คือ ต้องใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์มาช่วยคือเครื่องจับเท็จ
นี่ไงคะก็คือเดี๋ยวต้องรอเข้าเครื่องจับเท็จอีกทีนึงด้วยนะคะ
แล้วก็ในเชิงอาชญาวิทยา เนี่ยอาจารย์หลาย ท่านก็ออก มาให้ ข้อมูลที่สำคัญเหมือนกัน ก็มีอีกหนึ่งประเทศบอ กว่า ฝรั่งเศส เป็น
ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เนี่ยเราก็ได้ให้คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศ
ตอนที่แก๊งเพื่อนเนี่ยนะคะเข้าไปที่สภ.เมืองนนทบุรีเพื่อที่จะไปตรวจร่างกาย
แล้วหลังจากที่การตรวจร่างกายอย่างละเอียด
ตอนบ่ายคุณหมอออกมาเปิดเผยผลการตรวจร่างกาย
แต่จากทั้งหมดห้าคนที่ไปตรวจคุณหมอเผยแค่คนเดียว
คือในจ๊อปในจ๊อปเนี่ยนะคะมีแผลลักษณะเป็นรอยขีดขวนที่แขน
กับแผลลักษณะที่เป็นรอยช้ำที่หลังหัวไหล่ใต้รักแร้ขวา
คุณหมอบอกนะว่าอายุของแผลทั้งสองอันเนี่ยนะ
มันเกิดขึ้นอายุแผลประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันเหมือนกันทั้งสองอันเลย
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราย้อนไปดูช่วงเวลาที่เกิดเหตุ
มันก็อยู่ในห่วงเวลาเดียวกันนะคะ
แต่คุณหมอพูดถึงรอยของแผลที่เป็นลักษณะรอยขวดรอยถลอก
หมอบอกว่ารอยขวนเนี่ยมันใหญ่กว่ารอยเล็บคนนะ
แล้วรอยช้ำเนี่ยมันเกิดจากการถูกของแข็งกระแทก
แต่ก็ระบุไม่ได้ว่ามันเป็นของแข็งประเภทไหน
ซึ่งคุณหมอบอกว่ารอยต่างมันไม่เข้าข่าย

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมฟังเสียงที่คุณหมออธิบายตอนนี้หน่อยนะคะ
อายุของบาดแผลเนี่ยประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ
จะถามว่าเกิดขึ้นมาตอนไหนเนี่ยก็อยู่ในช่วงประมาณนั้น
ค่ะ ดูแล้วเป็นรอยเกิดจากการถูกเล็บข่วนหรือถูกอะไรข่วนเราระบุได้ไหมครับ
เป็นรอยถลอกนะคะ เป็นรอยถลอก ซึ่งถ้าถาม ลักษณะบาดแผลหมอพูดได้เลยใช่ไหม
ก็เป็นเป็นรอยถลอกที่ขนาดใหญ่กว่าเล็บไม่เข้ากับการถูเล็บขวดนะคะ

รอยช้ำก็อายุอายุประมาณเท่ากันนะคะกับรอยถลอก
แผลของพยานตำแหน่งของบาดแผลนั้นน่ะไม่ได้เกิดไม่ได้เหมือนกับการต่อสู้ค่ะ
ก็ กระแทกกับ อะไรก็ได้ค่ะแล้วแต่ค่ะ
หมอไม่ได้ใช้คำว่าแน่นอนนะคะหมอบอกว่าไม่เข้ากับ

ตำแหน่งมันไม่ค่อยไม่เหมือนกับการที่จะไปต่อสู้กัน อืม
คุณหมอบอกว่าด้วยตำแหน่งมันเป็นรอยช้ำที่รักแร้ข้างหลังด้านขวานะคะ
คุณหมอก็เลยบอกแบบนี้ทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วที่เหลือล่ะ
จ๊อปน่ะออกมาแล้วแล้วที่เหลือล่ะอีกสี่คน
คุณหมอบอกว่าตอนนี้อีกสี่คนเนี่ยนะผลการตรวจร่างกายเนี่ยยังอยู่ที่แพทย์ที่โรงพยาบาลตำรวจนี่แหละ
เดี๋ยวจะต้องให้ทีมแพทย์เป็นคนชี้แจงรายละเอียดของอีกสี่คนที่เหลืออีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ครับ อันนี้ก็ต้องติดตามเรื่องความคืบหน้ากันนะครับ